ดูเรื่องราวการพบเรือผีกลางทะเล
ที่บอกเรือผีเพราะว่าจู่มีเรือลำหนึ่ง
ไม่มีลูกเรือไม่มีสัญชาติไม่มีของบนเรือไม่มีอะไรเลย
แต่ไปลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่ใกล้แท่นขุดเจาะใกล้กับเกาะสมุย
เจ้าหน้าที่แท่นขุดเจาะเขาเห็นก็เลยแจ้งทางด้านของกองทัพเรือไปตรวจสอบ ค่ะ
เรือผีฮะมันลอยอยู่แบบนี้ได้ยังไงนะฮะทหารจากกองทัพเรือทัพเรือภาคที่สองเข้าไปตรวจสอบ
เรือผีปริศนาที่ลอยลำอยู่กลางอ่าวไทยใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันของเชฟรอนครับ
ห่างจากเกาะสมุยไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณเจ็ดสิบไมล์ทะเลนะแถวสุราษฎร์
โดยเรือปริศนาลำนี้มีความยาว แปดสิบ เมตรคาดเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่
แต่ตรวจสอบแล้วเนี่ย มันไม่มีสินค้าเลย ไม่มีเลขหมายเรือ
เลขท้ายเรือก็ถูกลบมีตัวอักษรภาษาจีนและภาษาอังกฤษ
ถ้าอ่านตรงตัวหน่อยก็จะอ่านว่าจินสุยหยวน นะฮะนี่ฮะจินสุยหยวนสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ลูกเรือสักคนก็ไม่มีฮะ อุปกรณ์อะไรมันก็ไม่มีเลยครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วในตัวเรือมันมีน้ำท่วมอยู่ภายในเรืออยู่นิดหนึ่งทำให้เรือเอียงสักประมาณสามสิบห้าองศาได้ นะฮะนี่
เพื่อให้มันทรงตัวแบบตรงแบบไม่จม
ซึ่งผลออกมาก็คือว่าสามารถสูบได้
แล้วก็ลากเรือเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งเรือตอนหนึ่งหนึ่งสามได้สูบน้ำออกระดับหนึ่งแล้ว
แต่ว่าต้องถอนออกมาจากตัวเรือก่อนเพราะอะไร
จังหวะที่จะถอนจังหวะที่จะลากเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันมีคลื่นลมแรง
เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่ไปปฏิบัติงาน
แต่ผลจากการสูบน้ำออกจากเรือนี้มันทำให้เรือทรงตัวดีขึ้น
และเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบในเรือเหมือนกับว่าเรือลำนี้
มันไม่มีคนอยู่มานานแล้วอะแล้วมันมันไปไหน
แล้วทำไมเรือมาลอยอยู่กลางทะเลแบบนี้โดยที่ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว
เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อ ว่าที่มาที่ไปของเรือลำนี้ มันมาได้อย่างไร
แต่เบาะแสเดียวที่มีคือมันมีอักษรภาษาจีน
อักษรภาษาจีนอาจจะนำไปสู่การตรวจสอบทางการจีนว่าเรือลำนี้เป็นของจีนหรือเปล่า
แล้วถูกปล้นจากทางด้านของอะไรหรือเปล่าถึงให้มาเป็นโจรสลัดมาป้นหรือเปล่าหรืออย่างไร
ถึงให้เรือนั้นมาลอยอยู่ในกลางทะเลใกล้กับเกาะสมุยของประเทศไทยแบบนี้
แต่ถ้าจะบอกว่ามาจากประเทศจีนหรือเวียดนามก็คือมาไกลมาก
ไกลมากมาไกลมากแล้วทำไมเพิ่งจะมีคนเจอที่ประเทศไทย